แล้วคุณผู้ชมเคยคิดไหมเวลาที่เราซื้อซื้อไปเนี่ย
สมมุตินะถ้าเกิดว่าเราฟังการออกสลาก
อยู่หน้าจอไทยรัฐทีวีแล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ย
มันตรงกับเลขที่เราซื้อแล้วมันตรงกับรางวัลที่หนึ่งด้วย
ถ้ามันเป็นแบบนั้นถ้าดีใจหรือว่าความดีใจของคุณผู้ชมจะประมาณไหน
อยากรู้ผู้ชายคนนี้ถ้าเกิดเขาถูกรางวัลที่หนึ่งเขาจะประมาณนี้เลยค่ะ
หกล้านกู แม่กูสบายพ่อกูส
ผมขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยครับ
โอ้โห

พ่อแม่ลูกเมีย

ใจเบอร์นี้ซ้อมไว้เลยพี่

โอ้โห บอกแล้วไงถ้าเกิดว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถ้าดีใจเขาจะประมาณนี้
เออเออเออเออเออ
พี่เบิร์ตลองซ้อมหน่อยไหมล่ะ ไม่เอาไม่เอา
ถ้าเป็นพี่เบิร์ตนะเฮ้ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วพี่

อ่านอ่านอ่าน อ่านอ่านเออ อ๋อ

ให้เห็นแบบนี้คุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหม
ตั้งกล้องถ่ายเอาไว้คลิปนี้ค่ะ

แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าซ้อมดีใจ
คือถูกรางวัลที่หนึ่งไงถ้าเกิดว่าได้หกล้านเนี่ย
พ่อสบายแม่สบายลูกเมียสบายใช่ไหม
เจ้าของโพสต์พี่คนนี้คือพี่จิตรกรศาสตร์นิยมค่ะ

แล้วเขาบอกว่าคลิปนี้เมื่อวันที่สามสิบที่ผ่านมาเนี่ยนะ

น้องถามไงพี่พี่ถ้าเกิดถูกรางวัลที่หนึ่งอะ
จะเป็นยังไงจะดีใจขนาดไหน
พี่เขาเลยบอกว่ามาเดี๋ยวจะซ้อมให้ดู

แล้วพอเห็นคลิปก็ขำตัวเองว่าเออตลกดีเนาะ
เพราะว่าตอนนั้นที่ถ่ายจริงคุณแม่เขาอยู่ใกล้ด้วยนะ
พอบอกว่าพ่อแม่สบายแล้ว
ตอนนั้นแม่เห็นลูกทำแบบนี้แม่เดินหนีเลยนะ
พี่เขาบอกว่าคลิปคือตัวพี่เนี่ยจริงเป็นคนชอบเสี่ยงดวง
คือจะซื้องวดละสองใบซื้อมาตั้งนานแล้วอะจนตอนนี้อายุสี่
ครับ ก็ยังไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งหรอกค่ะ
ล่าสุดก็วืดเหมือนกันนะไม่ถูกรางวัลอะไรเหมือนกัน
แต่ก็อย่างที่บอกแหละคุณผู้ชมเราก็ความฝันสูงสุด
ใช่ นะเรามีเพื่อนเยอะแยะอย่างนั้นก็มีพี่เขาคนหนึ่งอะ เราเนาะ
แต่อย่าเพิ่งสับสนนี่ไม่ใช่ข่าวคนหลอนยาอะไรนะ